ไม่ให้เสียชื่อของบันเทิงไทยรัฐไปกันที่งานบุญดีกว่าแล้วก็ไม่ได้หวังผลอะไรเลย
แต่เผื่อจะโชคดีนะคะฝากแฟนๆบันเทิงไทยรัฐคุณผู้ชมค่ะไปที่เลย
นี่เลยเจ้าของเพลงสาลาคนเมาจ้า
เขาเดินทางไปทำบุญที่วัดจุกกระเชอ
จังหวัดชนบุรีมาค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอไปนะ
ครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่สองแล้วสำหรับการมาเล่นคอนเสิร์ตที่วัดแห่งนี้
หลังจากที่เล่นคอนเสิร์ตเสร็จปุ๊บนะก็แวะกราบไหว้องค์ท้าเวสสุวรรณกันสักนิดนึง
ซึ่งจุดที่เธอยืนอยู่ตรงนี้คุณผู้ชม
คือบริเวณที่ใครไปใครมาก็ต้องเข้ามาสักการะกราบไหว้

คือครั้งที่แล้วเนี่ยเธอมาจุดธูปฝากแฟนๆปรากฏว่าเลขโอ้โห เข้าเป้าไปแบบเต็มๆเลย
มาครั้งนี้ค่ะก็ไม่ทำให้ผิดหวัง
ขอพรเสร็จนะคะก็ได้ของขลังมาเอาไว้บูชาด้วย
ทั้งผ้ายันท้าวเวสสุวรรณทั้งสร้อยคอรวมถึงเธอเนี่ยยังขอจุดธูปฝากแฟนๆด้วย
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองในการจุดธูปแล้ว
เลขที่ได้คือสาม สองแล้วก็เจ็ดค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ชัดเลยนะสามสองเจ็ดค่ะ
จดแล้วก็จำเอาไว้นะคะใครดูก็ขอให้ปังนะคะ

คุณผู้ชมค่ะเริ่มมาขนาดนี้ไปต่ออย่าหยุดค่ะไปต่อ
เจ้าแม่อุ๋งอิ๋งค่ะ อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ น้องอุ๋งอิ๋งฉันก็พลาดไปเรียกเจ้าแม่เออแต่ว่าก็ไม่ผิดเหมือนกัน
สาวน้อยเพชรบ้านแพงคนนี้ไม่ธรรมดาค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้แฟนนะนักเสี่ยงโชคเฝ้ารอแล้วจ้ะ
เฝ้ารอวันที่น้องแล้วก็ทีมงานเนี่ยยกทีมกันไปแก้บนที่ศาลแม่ฮันนี่
หลังให้โชคงวดที่ผ่านมาโอ้โหบอกเลยว่าเจอจังเจอจ่ะ
ซึ่งบอสโจหัวหน้าวงค่ะได้โพสต์บอกเรียบร้อยแล้วนะ
ว่าจะเดินทางไปในวันที่ สิบสาม มีนาคมนี้

เดี๋ยวบันเทิงไทยรัฐเนี่ย เราเก็บ ภาพมาฝากอันนี้ไม่ต้องห่วง กันนะ สิ ซื้อตัวใดอะ ฮะ
แต่ก่อนจะถึงวันที่ สิบสาม น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเขาคงกลัวว่าแฟนคลับจะเหงาไง
ก็เลยมุ่งไปที่แผงลอตเตอรี่ก่อนเลยจ้ะ
ว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยหยิบลอตเตอรี่อะไรมา
บางทีมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ไงเป็นเลขอะไรเดี๋ยวไปฟังจากคลิปค่ะ

เก้าหก เก้าหกสอแม่ฮันนี่ ว่าสอแม่ฮันนี่ ฮะ สองห้าหนึ่ง

ศเกิดแม่ฮันนี่น้องบอกสองห้าหนึ่งสามหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วแม่ฮันนี่เกิดปีพศอะไร สองห้าหนึ่งสี่
เมื่อกี้นะคะได้ยินไหมได้ยินชัดหรือเปล่าเดี๋ยวพูดให้ฟังอีกที
มีสี่มีเก้ามีหกเออสี่เก้าหกนะคะ
ซึ่งในคลิปน้องก็ยังมีการถามที่คุณเชอรี่ไป

น้องพูดผิดอาจจะเป็นโชคเป็นลาบกับแฟนเพลงก็ได้
เพราะอย่าลืมนะคุณพลอยพูดผิดในรายการเราแล้ว
ดันออกตัวที่พูดผิดเลย

แต่ไม่เป็นไรนะคะดูเพื่อความบันเทิงค่ะ